ความคืบหน้าเรื่องของการหายตัวไปของพออ้อยนะครับล่าสุดก็ชัดเจน
ไปพบโครงกระดูกเสื้อผ้าเข็มขัดราชการ

ผู้กองเหน่งไปรายงานตัวรับทราบข้อเก่าหา
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฆ่าคนตาย
รับทราบอีกหนึ่งข้อหาคือฆ่าคนตายโดยเจตนา
แต่ว่าผู้กองเหน่งยังคงปฏิเสธในข้อหาต่างอยู่นะครับ
นางสาวหมายปองอุ่นอ่อนครับเป็นพี่สาวของผออ้อยหรือว่านางสาวจุธาพรอุ่นอ่อนครับ
ภูมิในการกองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลชำอำเภอกันธรรักษ์ที่ศรีสะเกษ
ก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกดครับเพื่อไปรอพบร้อยเอกสุภชัยพาโสมหรือผู้กองเหน่ง
ที่วันนี้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับ
หลังไปพบโครงกระดูกปริศนาบริเวณทางขึ้นสามเหลี่ยมมรกฏอำเภอน้ำยืนที่อุบล
โดยพี่สาวบอกว่าทางครอบครัวเนี่ยเพียงแค่เดินทางมาต้องการจะดูหน้า
ผู้กองเหน่งเท่านั้นเองแล้วก็ต้องการให้ผู้ต้องหารับสารภาพ
เพราะว่าหลักฐานทุกอย่างนั้นเชื่อมโยงไปถึงผู้กองเหน่งทั้งหมดด้วยนะครับ เขาเป็นลูกผู้ชายเขาต้องพูดอย่างลูกผู้ชาย เหมือนเป็นชายชาติทหาร ว่าตัวเองทำตัวเองต้องมายอมยอมรับ
พี่ก็ ปล่อยให้เป็นตามขบวนการตามขบวนการกฎหมายเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ส่วนวันนี้เนี่ยนะคะผู้กองเหน่งค่ะเดินทางมาพร้อมกับทหารพระธรรมนูญตั้งแต่ช่วงเช้า
คือ เก้าโมงก่อนเวลานัดหมาย สิบโมงค่ะ
ก็เลยไม่ได้พบกับญาติฝั่งผออ้อยที่มาดักรอ
สำหรับบรรยากาศการสอบปากคำมีพลตำรวจตรีสุคุณ พรหมยานรอง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามมาร่วมสอบปากคำที่บริเวณชั้นสอง
กองกำกับการสืบสวนก็ใช้เวลาในการสอบปากคำนานกว่าสี่ชั่วโมง
มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม สาม ข้อหาด้วยกันนะคะ ประกอบด้วย
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
หน่วงเหนียวกักค้างผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
แต่ว่าผู้กองเหน่งนั้นได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ก่อนที่ เจ้าหน้าที่เขาจะนำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดกันทรลักษณ์ค่ะ